คู่จิ้นจากรายการเศรษฐีป้ายแดง
พี่ป้องกับจ๊ะเขาบอกว่าสดเกาเหลากลางกอง

เกะกะกองไทย

คู่ขวัญจากพิธีกรรายการเศรษฐีป้ายแดง
คุณจ๊ะนงพนีและคุณป้องนวัด
เกิดกินเกาเหลากลางกองถ่าย
ตามมาเลยค่ะ เอาเลยนะ

อ่าหนึ่งสอง Express New

เรียกใหม่ค่ะที่รัก
ติโท

ด้วยเหรอแม่ อ่า action เอาละ I found out it was love.

จะได้ไปนอน อีกนานไหมกูจะได้ไปนอน
แม่ห่างหายกันไปกี่เทปนะเฮีย เทปเดียว เทปเดียว
จ๊ะเขาดีครับพูดเยอะดี ก็ทำอะไรเยอะ นี่ไม่ได้พูดเลยนะ
แม่แอลเปิดรายการจนมาถึงตรงนี้

พี่ป้องกับพี่จาเขารักกันขนาดไหนแม่ แบบว่าทำงานร่วมกัน จะรู้ไหมล่ะคะ เขาไปทั้งหมด เมื่อกี

ไม่ได้ดูกูเลยเมื่อกี้เนี่ยหนูนั่งอยู่อย่างนี้
นั่งแทบจะสิ่งแม่แล้วแต่แม่หันไปที่ผู้ชาย
เอาเป็นว่าวันนี้สนุกแน่นอน

แล้วเทปปีใหม่มันต้องมีอะไรที่พิเศษแน่ๆ
เอาเป็นว่าเฮฮาแล้วก็ติดตามเศรษฐีป้ายแดงได้

เดี๋ยวแม่แบบว่าถ่ายรายการต่อเลย

ไปแล้ว แน่แน่ You spin my head ไล่ลาวไล่ลาว baby ดมกาว baby ใส่ช้างดาว You